ต่อกันที่อดีตนักแสดงหนุ่มค่ะทีภูมิธนวัฒน์นะคะ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขาเนี่ย
ป่วยเป็นวรรณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลืองโอ้โหร่างกายสู้ผอม
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยนะคะแล้วก็มาโพสต์ขอบริจาคเงิน
แต่ไปไปมามาคุณกลายเป็นดราม่าขึ้นมาเพราะมีคนออกมาแฉว่าทีเนี่ย
นำเงินบริจาคไปใช้อย่างสุขสบายทั้งยังย้ายออกจากบ้านเอื้ออาทร
ไปอยู่บ้านหลังใหม่ค่ะไหนจะรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านอีก
นั่นมันรถใครพอโดนแฉหนักเข้าหนักเข้า
ก็ต้องออกมาชี้แจงค่ะว่าตัวเองเนี่ยได้รับเงินบริจาคมากว่าแปดล้านบาท
แต่ก็มีหนี้มีสินที่ต้องชดใช้และค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเอง
และดูแลแม่ด้วยก่อนจะเงียบหายไปนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมทีคนนี้ที่เคยมีรูปร่างสู้ผอม
กลับมีหน้าตาที่สดใสขึ้นกลายเป็นคนละคนเลยคนกลางคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยว่าได้กลับเข้ามาทำงาน
แสดงอีกครั้งพร้อมกับขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสได้ดำเนินชีวิตต่อไป
ซึ่งคนที่ติดตามคุณทีก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และอยากให้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเก็บเงินไว้ดูแลตัวเองและครอบครัว
เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอีกก็จะได้ดูแลตัวเองได้นะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของเขาแหละที่ตอนนี้เนี่ยสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นนะคะ
ก็เอาเป็นว่าให้คุณทีเนี่ยขยันตั้งใจทำงาน
จะได้ไม่มีปัญหาอีกเวลาที่ป่วยขึ้นในภายหน้าเนาะ นะคะคุณผู้ชม